จะเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ทำให้ต้นยางนาที่เชียงใหม่นะครับ
โค้นมาหรือว่าทำให้สารหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนได้พังเสียหาย
จนกระทั่งมีคลิปนะฮะคลิปที่เขาบอกว่าทำแบบนี้ได้ยังไง
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะชุดสืบสวนภาคห้า
จับได้แล้วแก๊งที่ทำคลิปลามกนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเข้าไปช่วยกันนะครับ
ซากความเสียหายและทำความสะอาดสารหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูน
ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรอที่จะบูรณะซ่อมแซมนะครับ

ท่านเป็นประธานกรรมการศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูน
บอกว่าเหตุภัยธรรมชาติที่โยงกับคลิปผู้ชายผู้หญิง
ที่มามีเพศสัมพันธ์กันใต้ต้นยางนาเนี่ยนะ
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับเพราะเชื่อว่าต้นยางนา
ที่มันโค้นที่มันล้มเนี่ยเพราะว่ามันมีอายุมาก
เก่าแก่กว่าร้อยปีนู่นนะฮะและอยู่ในสภาพสุดโทรม
มีรากที่ผูกพังแล้วก็ในลำต้นเนี่ยมันกลวงไงครับ
ตอนนี้นะฮะพอลมพัดแรงเนี่ยมันก็โค้นล้มได้
นายบุญยฤทธิ์นิปปะวนิษฐ์นะครับท่านในอำเภอสันทรายครับ
ก็ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อยื่นหนังสือถึงนายประจนปรัชกุล
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ให้สอบหน่อยได้ไหมตรวจสอบหน่อยได้ไหม
เอาผิดกับคนที่เผยแพร่คลิปผู้ชายกับผู้หญิง
ที่มีเพศสัมพันธ์กันแบบไม่อายฟ้าดินนะ
ส่วนพฤติกรรมดังกล่าวส่งผลเสีย
ทำให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอสารพีเนี่ย
คือมันกระทบความรู้สึกของคนที่นั่นเขา
ควรจะทำพิธีขอขมาแล้วปัดเป่าสิ่งไม่ดี
หรือที่เรียกว่าขวัญสืบชะตา
เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองต่อไป
ทางด้านตำรวจพลตำรวจตรีวรพงศ์คำลือ
ท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
ท่านสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เมื่อประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมา
มีคนเข้าไปดูในกลุ่มเป็นจำนวนมาก
แล้วคลิปก็ถูกเผยแพร่ไปในกลุ่มเว็บไซต์ลามกอนาจารย์อื่นอีกด้วย
ซึ่งในกลุ่มที่โพสต์คลิปนี้นะครับเข้าไปเนี่ย
มันต้องเป็นสมาชิกโอนเงินเพื่อขอเข้ากลุ่มล่าสุด
ตำรวจจับตัวได้แล้วคนที่เปิดบัญชีเอาไว้โอนเงินรับเงินนะฮะ
อยู่ระหว่างควบคุมตัวมาดำเนินคดี
จากนั้นเดี๋ยวจะสอบสวนขยายผลจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
โดยเฉพาะคนที่กระทำอนาจารย์ในคลิปวีดีโอซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ยครับ
เรื่องของต้นยางนาที่ล้มลงมาเนี่ยนะคะก็ต้องมีการประชุมกัน
แล้วก็ดูไปถึงเรื่องของการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนเลยนะคะ
เพราะว่าไม่งั้นก็จะส่งผลให้เกิดผลกระทบอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ
เรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรจงสมบูรณ์ชัยนะคะ
อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
และการออกแบบสิ่งแวดล้อมที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาที่มีต้นยางนาล้มทับบ้านคนแล้วทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยนะคะบอกว่าเรื่องนี้มันสะสมมานานมากทางจังหวัดเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีทีมงานดูแล
ทีมหมอต้นไม้แต่ว่าก็ดูแลได้เพียงปลายเหตุมันแก้ไม่ได้
ก็เป็นเพราะว่ามาจากการขยายเมือง
ที่มีการทำถนนเทคอนกรีตทับโคนต้นยาง
รากต้นไม้ก็เลยเน่ามันไม่สามารถที่จะช้อนชัยยึดดินได้นะคะ
ท่านอธิบายบอกว่าเนี่ยค่ะรากต้นยางเนี่ยปกติจะยาวไปถึง ยี่สิบ เมตร
แต่ที่เราเห็นเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแค่ห้าเมตรเท่านั้นเอง
ลากสั้นแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ต้นยางล้มได้
แล้วต้นยางสูงสามสิบสี่สิบเมตรสังเกตเห็นดีเนี่ยนะคะ
จะเห็นแนวการล้มที่ทับไปทางเดียวกันทั้งหมด
เพราะว่าทิศทางของรากต้นไม้มันยึดโยงเพียงแค่สามด้าน
อีกด้านหนึ่งก็คือมันติดถนน
รากโดนคอนกรีตทับจนเน่ามันโตไม่ได้
ลมพัดมาทางถนนก็เลยทำให้ล้มลงง่ายแบบนี้นะคะ
ล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ยมีการประชุมกันที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องของการแก้ไขต้นยางนานี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องไปตรวจเช็คเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าต้นไหนไม่สมบูรณ์
ก็คงจะต้องตัดทิ้งเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เนี่ยค่ะก็คาดว่าจะตัดสามสิบต้นนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ต่อมาก็จะตัดอีกเก้าร้อยสองต้นนะคะ
คือเป็นลักษณะแบบลดความสูงของมัน
มีความลดมีการลดลดทอนความสูงลงมา

แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเครื่องเลเซอร์มาเช็คดูต้นไหน
ถ้าไม่สมบูรณ์ก็คงจะต้องมีการตัดออกนะคะ
นี่ประมาณสักสองสามเดือนข้างหน้าจะใช้อันนี้นะคะ
ส่วนระยะยาวเนี่ยเส้นเชียงใหม่ลำพูน
อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพื้นผิวถนน
อย่างที่บอกค่ะต้องทำผิวถนนใหม่
ให้รากของต้นยางเนี่ยสามารถขยายแล้วยึดกับดินได้อย่างมั่นคงนะคะ
ถนนเส้นนี้นี่คลาสสิกเป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
แต่ความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าต้นไม้ก็อายุมากด้วยนะคะ